ไปดูบรรยากาศที่ทำให้ยิ้มได้บ้างดีกว่า เพราะว่าเป็นบรรยากาศการจับใบแดงใบดำที่ด่านขุนทดในจังหวัดนครราชสีมา
ที่นี่มีหลากหลายรสนะคะมีทั้งอมพระมาจับก็มีเหมือนกัน
เป็นลมล้มพับก็มี ดีใจสุดชีวิตก็มีเหมือนกันค่ะ เหมือนคลิปนี้ค่ะ ภาพนี้นะคะไปดูเลยค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศของฝั่งผู้ดีใจนะคะ ผมว่าญาติดีใจกว่า
ดีใจ กว่า พอบอกว่าดำปุ๊บนี่เฮแล้วก็กรี๊ด ดีใจกว่าคนจับใบดำใบแดงนะ
ดังสนั่นกันไปหมดแล้วค่ะบรรยากาศเนี่ยค่ะที่คุณผู้ชมเกิดขึ้นที่หอประชุมด่าน
หอประชุมอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาคึกคักมากค่ะ
โดยเฉพาะผู้ชายผมยาวเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
พอประกาศว่าเขาได้ใบดำนะทั้งห้องประชุมก็ลุ้นกันอยู่ก็กรี๊ด
ดังกระหึ่มกันเลยเจ้าตัวก็กระโดดโลดเต้นดีใจกันไปนะคะคือภาพรวมการตรวจเลือกทหารกองเกิน
เข้ากองประจำการหรือว่าทหารเกณฑ์แห่งนี้เนี่ย
บรรยากาศมีทั้งสมหวังผิดหวังนี่นี่สมหวังเนี่ยเข่าอ่อนเลยนะคะ
พอได้ใบแดงปั๊บเข่าอ่อนเข่าซุดกันเป็นแถวเลยค่ะ

เออ ทบหนึ่งทบสองอะไรก็ว่ากันไป
โดยเฉพาะมีผู้ชายเสื้อเหลืองคนหนึ่งนะคะ
ชื่อว่านายธีรศักดิ์กระจ่างโพเขาจับได้ใบแดงอะแล้วเดี๋ยว

ต้องประถมพยาบาลกันนานทีเดียว โอ้นี่นี่นี่นี่
จังหวะนี้ค่ะ ล้มทั้งยืนจริงๆอะ ขาอ่อนเลยครับ

เจ้าหน้าที่ต้องนำเอกสารมาแปะโป้งให้ในลักษณะที่ยังเป็นลมเข่าอ่อนอยู่แบบนี้เลย

มีอีกคู่นะคุณเดี๋ยวดูนะพ่อแม่เนี่ยนะคะที่พาลูกมาจับใบดำใบแดงอะค่ะ
สุดท้ายลูกจับได้ใบแดงเนี่ยลูกมีอาการเฉยแต่ว่าพ่อแม่เป็นลมค่ะ
พ่อแม่เนี่ยล้มพับลงไปทั้งคู่เลยนะคะ
คือเราเข้าใจนะบางครอบครัวคือลูกชายก็เป็นเสาหลักนะ
ใช่ช่วยทำนู่นทำนี่ทำนาทำไร่ทำสวนถ้าลูกไปเป็นทหาร
ใครจะช่วยพ่อแม่ก็มีความจำเป็นแหละก็เลยแบบเสียใจจนเป็นลมไป
ดูครอบครัวอยู่เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปประถมพยาบาลกันยกใหญ่เลยนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีรายงานด้วยนะคะว่าช่วงที่การจับหายนี่
นี้เป็นลมแบบ อาการหนัก ใช่นะคะ โอ้โห ทั้งพ่อทั้งแม่เลยฮะ
ช่วงที่มีการล้วงหายจับใบดำใบแดงเนี่ยเดี๋ยวดูนะคุณผู้ชมมีพระสงฆ์มาด้วยนะคะ
มาตรวจเลือกด้วยสองรูปแล้วก็ มีการพิธี
เดี๋ยวดูนะพระรูปนี้ทั้งเขย่าหายทั้งทำพิธีอะไร

เดี๋ยวดูนะคะว่าพระรูปนี้จะจับได้ใบดำหรือใบแดง

พระท่านจับได้ใบแดงนะคะพระไม่รอดนะคะ
แต่ว่าลูกศิษย์ที่มากับพระเมื่อสักครู่นี้นะคะ

พระเครื่องอยู่ในปากมาจับนะคะ
แต่ว่าคนนี้ไม่ต้องให้รอดูเฉลยไปเลยละกันว่าเขาได้ใบดำค่ะ อ่า

แต่ว่าพระเครื่องอันนี้ขลังกว่าพระเมื่อกี้นะ

ก็ถือว่าโอ้โหกลองเขาบอกนี่นี่แล้วพอพอได้ใบดำปุ๊บเนี่ย
เอาพระออกมาให้ดูด้วยนะว่าของเขาเนี่ยขลังจริง

บรรยากาศการคัดเลือกทหารกองเกินเข้าประจำการที่อำเภอด่านขุนทดวันนี้เป็นวันที่สองนะคะ

ชายไทยต้องมารับการตรวจเลือกใน ห้าร้อยสามสิบหก คนผ่อนผัน หนึ่งร้อยหกสิบเก
ไม่ได้ขนาดปล่อยกลับเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะคะ
ที่ต้องจับใบดำใบแดงในหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดสมัครใจสิบห้าคน

ทีนี้อัตราการจับใบดำใบแดงเท่ากับหนึ่งต่อหนึ่งคือลุ้นมากอะ ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ
ก็เลยทำให้บรรยากาศเนี่ยคึกคักทุกครั้งที่ลงไปจับสำหรับทุกคนเลยอะ อืม